อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมอันนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะคะ
ผู้หญิงน้องยังเป็นเยาวชนอายุแค่สิบหกปี
แต่เป็นคนตั้งใจสู้ชีวิตมากตั้งใจทำงานหาเลี้ยงชีพหาเงินดูแลครอบครัว
นายจ้างต้องบอกว่าเลวนะคะ คือขืนใจน้องอะค่ะ อืม
ขืนใจน้องจนน้องท้องไม่พอบังคับให้น้องไปทำแท้ง
สุดท้ายไม่ไหวพ่อต้องโร่แจ้งความแล้วก็ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมค่ะ
นายพงศ์นะคะเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพร้อมกับภรรยา
พาลูกสาววัยสิบหกปีเอาเอกสารหลักฐานมาร้องเรียนสื่อมวลชนเลยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวผมเนี่ยถูกนายจ้างที่เป็นเจ้าของร้านขายรองเท้ามือสอง
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมบังคับขืนใจจนลูกผมท้องได้สองเดือน
แล้วก็บังคับให้ลูกไปทำแท้ง ซึ่งตัวน้องเองเนี่ยนะคะก็เล่าบอกว่า
น้องทำงานที่ร้านนี้ช่วงกลางปีที่แล้วนายจ้างเช่าบ้านให้อยู่กับเพื่อนร่วมงานค่ะ
ซึ่งนายจ้างก็พักอยู่ที่บ้านเช่านี้ด้วยเหมือนกันแต่อยู่กันคนละห้อง
ทีนี้ก่อนที่จะถูกข่มขืนไม่กี่วัน น้องบอกว่านายจ้างพยายามจะข่มขืนแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ
เช้าวันต่อมานายจ้างมาขอโทษน้องสัญญากับน้องบอกว่าจะไม่ทำอีก
คุณน้องอายุสิบหกน้องเป็นเด็กน้องก็เชื่อว่าคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนที่เป็นผู้ใหญ่และเป็นเจ้านายอะ

เธอก็บอกว่าเธอไม่ติดใจอะไรแล้วเธอก็ไม่กล้าลาออกด้วยเพราะว่าเธออยากมีงานทำเธอต้องใช้เงินนะคะ
ไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะนายจ้างเรียกเธอเข้าไปคุยแต่ไม่ได้คุยค่ะ
เพราะว่าพอเรียกเข้าไปเสร็จก็จัดการบังคับขืนใจเธอจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็พยายามทำอีกหลายครั้งข่มขู่น้องไม่ให้บอกใคร
จนกระทั่งกันยายนปีที่ผ่านมาตรวจพบว่าตั้งท้อง
ก็เลยไปปรึกษากับนายจ้างคำตอบที่ได้ก็คือไปเอาเด็กออกซะ

คุณเด็กอายุสิบหกต้องแบกรับอะไรไว้บ้างอะ
หลังจากนั้นไม่พอค่ะนายจ้างหาเรื่องบีบให้เธอลาออกอีก
เพราะกลัวว่าความลับจะเปิดเผยเธอเลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้าน
แล้วคุณรู้ไหมนายจ้างให้เงินก้อนสุดท้ายที่บีบเขาออกเนี่ยห้าพัน

ให้มาห้าพันบาทแล้วต้องเอาไปจ่ายค่าทำแท้งสามพันแปดร้อยบาทค่ะ

ก็ลากเราไปที่นอน อ่าตอนแรกนั่งอยู่ตรงไหนครับ โซฟาเป็นห้องนอนใช่ไหม อ่าเข้าไปห้องนอนแล้วทำยังไงต่อ โซฟา ค่ะ

ยามข่มขืน ค่ะ เราไม่ยอม
ขัดขืนเนาะ ได้มีขู่มีทำร้ายอะไรไหมตอนแรก ค่ะหนูก็วิ่ง

ตื่นเช้ามาเขาก็มาขอโทษ
ในพงศ์ผู้เป็นพ่อพอได้ฟังลูกเล่าเรื่องราวให้ฟังแบบนี้

พ่อบอกว่านี่มันคือเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตที่เขาเกิดมาเลย
เขาอายุสี่สิบห้าปีไม่เคยเจออะไรเลวร้ายขนาดนี้

น้องคนที่โดนกระทำเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็ก

ลูกทุกคนก็ช่วยกันทำงานรับจ้าง

จนกระทั่งอยู่ลูกสาวที่ออกไปทำงานอยู่บ้านเช่า
กลับมาอยู่ที่บ้านก็เห็นว่าท่าทีลูกดูแปลกไป
พอสอบถามเค้นถามลูกถึงยอมเล่าให้ฟัง
เขาเลยตัดสินใจพาลูกมาแจ้งความกับตำรวจเลย
แล้วก็บอกด้วยว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ผมอยากให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย

ลูกผมยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับอายุก็ยังน้อย
ผมห่วงครับตรงนี้ผมผมยอมรับว่าผมห่วง
ผมกลัวว่าทางฝ่ายตรงข้ามจะ ทำ ครับทำร้ายลูกผม

ความปลอดภัยไม่ไม่ค่อยจะมีครับ
เนื่องจากที่บ้านจะ ชาวไร่ชาวนา
ไม่เหมือนกับเขาเขามีฐานะเขาทำอะไรก็ได้ครับ
เบื้องต้นตำรวจก็สอบปากคำน้องผู้เสียหาย
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนครพนม
ตำรวจก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีอย่างตามกฎหมาย

แต่ว่าล่าสุดนั้นผู้สื่อข่าวของเราได้เดินทางไปพูดคุยกันกับนายจ้างที่ถูกกล่าวหากับเรื่องนี้
เจ้าตัวไม่ขอให้สัมภาษณ์แล้วก็ไม่ให้ทีมข่าวบันทึกภาพ
แต่ก็บอกว่าไม่ได้มีการข่มขืนนะครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นการสมยอมระหว่างเขากับลูกจ้างผู้หญิงคนนี้เท่านั้น
แต่ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริงจากนั้นก็พยายามจะเยียวยา
ไม่ได้มีการไล่ออกจากงานแต่ให้ออกเพื่อจะเคลียร์ปัญหากับครอบครัวไปก่อน
เพราะตนเองคือนายจ้างเนี่ยก็มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
ส่วนลูกจ้างคนนี้ก็บอกว่าที่มีการบังคับให้ไปทำแท้งก็ไม่เป็นความจริง
เพราะว่าก่อนไปทำแท้งมีการคุยกันแล้วแล้วเขาบอกว่าลูกจ้างยืนยันว่าจะทำแท้ง
เขาก็ให้ไปทำดำเนินการเองแล้วเขาก็ออกค่าใช้จ่ายให้
แล้วก็เคยบอกว่าจะดูแลเยียวยาให้ภายหลังจนกระทั่งมาเกิดปัญหาคือพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเขารู้
แล้วก็ไปแจ้งความซึ่งตัวเขาเองก็จะสู้ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเพราะยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนเป็นการสมยอม